คนเจ็บคนป่วยอยู่ที่ไหนหน่วยกู้ชีพกู้ภัยก็ต้องไปให้ถึงคำพูดนี้ไม่เกินจริงนะคะ
เพราะว่าหน่วยกู้ชีพจากโรงพยาบาลพระเจ้าตากศิลป์มหาราชจังหวัดตากค่ะ เอาฮอขึ้นไปเลย
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่แจ้งเข้ามาว่าเด็กทารกอายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองมีลักษณะอาการปอดอักเสบน้องเนี่ยหายใจไม่ได้แล้วนะคะ
และน้องคนนี้เป็นเด็กชาติพันธุ์กะเหลี่ยงถูกคลอดอยู่ในกลางป่าค่ะเจ้าหน้าที่เอาฮอขึ้นเลย
แล้วพอไปรับมามีช่วงที่หน้าหวาดเสียวด้วยเพราะว่าน้องหยุดหายใจจนเจ้าหน้าที่ต้องปั๊มหัวใจถึงสี่ครั้งบนฮอ

ภาพที่เห็นคือเป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ทุกคนเร่งปั๊มหัวใจยื้อชีวิต
เด็กชายขอบอายุหนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะคะ
อาการปอดอักเสบหายใจหอบเหนื่อย
เสี่ยงต่อการเสียชีวิตทุกนาทีเลย
ปั๊มหัวใจสี่รอบด้วยกันนะคะ
จนชีพจรกลับคืนมาอีกครั้ง
ทุกคนลุ้นระทึกและก็ดีใจ
ทีมแพทย์และนักบินของกองทัพบก
สามารถร่วมมือกับปฏิบัติการนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
เด็กทารกคนนี้เนี่ยนะคะมีแม่เป็นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยง
คลอดกลางป่าค่ะอยู่ในบ้านนะคะบ้านอยู่กลางป่า
ก่อนหน้านี้มารับวัคซีนแรกเกิดที่อนามัยไปแล้วหนึ่งครั้ง
เมื่อสองวันก่อนแต่สังเกตว่ามีอาการไอ
สำลักนมต่อมาอาการไม่ดีขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นมาคือหายใจเหนื่อยไอแล้วก็ไม่มีไข้
แม่ของเด็กก็เลยร้องขอความช่วยเหลือไปนะคะ
รับภารกิจนี้ เอาฮอขึ้นบินเลยค่ะ
ไปรับตัวเด็กชายขอบแต่ระหว่างทางเจออุปสรรคเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่
รับมาจนถึงที่หมายที่หมายก็คือที่บ้านหม่องกัว
ในอำเภออุ้มผางจังหวัดตากรับตัวเด็กชายขอบบินต่ออีกค่ะ
กลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอด
ล่าสุดอาการของเด็กยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
อยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิด
ส่งกำลังใจให้เด็กชายขอบหน่อยนะคะ
ค่ะนี่แหละถึงมันเชี้เห็นไงว่าปัญหาเรื่องของฝุ่นพิษต่าง
มันเป็นปัญหาระดับโลกเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้เราไปมุ่งหน้าแก้ปัญหาเฉพาะโควิด สิบเก้า